เรื่องแรงงานไทยในอิสราเอลนิดเดียวนิดเดียวเพราะว่ากรณีที่มาร้องทุกข์
บอกว่าถูกนายจ้างนะครับเอาไปขายต่อทั้งที่เขาอยากจะกลับ
อ้าวรัฐมนตรีแรงงานเข้าท่าเข้าท่ารับเรื่องจะไปตรวจสอบแล้ว
นายพิพัฒน์รัชกิจประการครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
บอกว่ากรณีที่แรงงานไทยในอิสราเอลร้องเรียนมาบอกว่า
มีการนำแรงงานไปขายต่อนะทั้งที่เขาอยากจะกลับบ้าน
กลัวจะตายอยู่แล้วยังเอาไปขายต่ออีกในจ้าง
รับทราบข้อมูลแล้วนะท่านบอกว่าเดี๋ยวแจ้งไปยังทูตแรงงาน
ประจำอิสราเอลให้ตรวจสอบเรื่องนี้และจะประสานขอความร่วมมือ
จากทางการอิสราเอลให้เข้าไปช่วยเหลือเป็นการด่วน
จากการสอบถามจากท่านเอกอัครราชทูตประจำกรุงเทลอาวีฟนะครับ
ก็ได้รับการยืนยันบอกว่าการที่นายจ้างนำแรงงานออกมา
จากพื้นที่เสี่ยงภัยแล้วเอาไปฝากไว้กับ โชชาร์ปเหรอโชชาร์ปหรือคิปบุตรเนี่ย
หรือว่านิคมเกษตรกรรมหรือฝากกับนายจ้างอื่นในที่ปลอดภัยนั้น
ถือเป็นการย้ายแรงงานและเปลี่ยนสถานที่ทำงาน
ซึ่งถูกต้องตามกฎหมายของอิสราเอลเขานะเพื่อให้แรงงานได้ทำงานอย่างปลอดภัย
และมีรายได้ในการดำรงชีพนะครับขณะที่อยู่ที่อิสราเอล

กระแสข่าวที่เกิดขึ้นเชื่อว่าแรงงานไทยที่อพยพ

หลังจากเพิ่งจะออกมาจากพื้นที่เสี่ยงภัย
ซึ่งทางการไทยนะจะติดต่อกับทางการอิสราเอล
ให้นายจ้างยืดระยะเวลาการทำงานออกไปก่อน
ขอให้พ้นภาวะวิกฤตก่อนจะได้ไหม
ขณะนี้ผมได้แจ้งไปที่ทางอัครราชทูต
แรงงานประจำประเทศอิสราเอลที่กรุงเทลอาวีฟแล้วว่า
ให้ช่วยตรวจสอบเรื่องนี้เป็นการด่วน
ว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้น
ในขณะที่พวกเราลำบากอยู่แล้วนะครับ

คือแรงงานไทยที่อยู่อิสราเอลนะครับก็ได้รับรายงานบอกว่า
กองทัพอิสราเอลเนี่ยเขาทยอยเคลื่อนย้ายแรงงานชาวไทยนะประมาณห้าร้อยคน
เข้าไปอยู่ในศูนย์อพยพที่ปลอดภัยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ